คุณผู้ชมคะเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมอีกจังหวัดหนึ่งที่
ละเลยไม่ได้เลยก็คือลบบุรีนะคะเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปสำรวจตรวจสอบเนี่ยเกินแล้วเกินความจุของเขื่อนแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยตอนนี้คือต้องมีการเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
ก็เป็นเขื่อนที่รับน้ำมาจากเขื่อนเจ้าพระยานะคะหลังจากนั้นก็จะไหลมาที่เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
ทีนี้ถามว่าพอเร่งระบายน้ำเนี่ยพื้นที่ท้ายเขื่อนแน่นอนอืม
โดนเต็มเต็มรับน้ำเต็มเต็มนะคะเมื่อวานนี้หนึ่งตุลาคมเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ต้องมีการเร่งระบายน้ำเหนือเขื่อนเนี่ย
ลงมาท้ายเขื่อนทีนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการเปิดประตูระบายน้ำทั้งเจ็ดบานนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูอัตราการระบายน้ำเนี่ยย้อนไปดูตอนยี่สิบเก้ากันยาตอนนั้น
หกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาทีแต่ณเมื่อวานเนี่ยเพิ่มเป็นสองเท่านะคะ
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะเยอะมากๆเลยนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นพื้นที่ท้ายเขื่อนรับน้ำไปอย่างที่บอกกันนะคะ
สองชุมชนหลักหลักก็คือบ้านหนองบัวแล้วก็บ้านแก่งเสือเต้น
หมู่หนึ่งหมู่สิบเอ็ดนะคะโดยเฉพาะบ้านแก่งเสือเต้นเนี่ย
เขาอยู่ติดกับท้ายเขื่อนเพราะฉะนั้นนี่รับน้ำเต็มเลยนะคะ
ปริมาณน้ำโอ้โหคุณดูผู้ชาย ทหารสูงสักประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า มิดเนี่ย
เกือบมิดหัวค่ะบางจุดเนี่ยนะสูงสักประมาณสองเมตรนะ
น้ำท่วมสูงอะค่ะเจ้าหน้าที่ทหารกำลังพลต่างนะคะ
ก็ต้องมีการนำเรือท้องแบนรถบรรทุกขนาดใหญ่รถบรรทุกหกล้อค่ะ
ไปช่วยเหลือชาวบ้านไปช่วยเหลือชาวบ้านแบบนี้นะคะ
ประมาณหกสิบสามครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบนี่ต้องมีการขนย้ายเข้าของนะคะ
ไปยังพื้นที่อพยพชั่วคราวทางอำเภอพัฒนานิคมนะคะ
เขามีการจัดเตรียมไว้ให้จำนวนหกจุดด้วยกันหน่วยทหารเนี่ยยังคงต้องปักหลักในพื้นที่นะคะ
รวมถึงปพปพของจังหวัดด้วยต้องคอยดูแลชาวบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่ถ้าเกิดว่าฝนตกมาเติมอีกนี่แปลว่าอะไรคะ
พื้นที่ท้ายเขื่อนสูงอาจจะเกินสองเมตรนะ
ใช่ ใช่เพราะต้นทางปล่อยมาขนาดนี้ จังหวัดอะไรนะนี่คืออะไรนะ ใช่ค่ะ
ลบบุรีป่าศัก ป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ลบบุรีสระบุรี
พระนครศรีอยุธยาปฐุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นกรุงเทพเตรียมรับได้เลยนะครับ